คุณผู้ชมไปกันที่อีกหนึ่งข่าวข่าวต่อไปนี้ก็จะพาไปดูอีกหนึ่งการเสริมสร้างอาชีพ
สร้างรายได้นะคะสำหรับใครหลายคนเนี่ยอาจจะรู้ว่าใบมะพร้าวเนี่ย
นำมาเป็นเครื่องจักษานได้แล้วก็มีอายุการใช้งานที่นานด้วยนะคะ
สามารถนำมาสารเป็นหมวกก็ได้เป็นซุ้มประตูสวยก็ได้เหมือนกัน
สร้างรายได้เป็นอย่างดีให้กับชุมชนเลยแหละครับกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่ตำบลกุดจอก
อำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาธเนี่ยนะคะสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นหนึ่งเดียวในจังหวัดชัยนาท
ก็คือการสารหมวกและทำซุ้มประตูจากใบมะพร้าวซึ่งทุกวันนี้หาชมได้ยากมากคุณ
เนื่องจากว่ามีน้อยคนที่จะมีความชำนาญในด้านนี้โอ้โห ละเอียดมาก
คุณดูลายเขาไม่ธรรมดานะซึ่งการสารเนี่ยนะคะ
ต้องใช้ใบมะพร้าวหรือว่าทางมะพร้าวสดสดนะแต่พอเริ่มแห้งแล้ว
มันจะกลายเป็นสีน้ำตาลและมีความแข็งแรงมากขึ้น
ทนทานจึงสามารถเก็บไว้ใช้ได้นานแรมปี
สีน้ำตาลคือแห้งแล้วแบบนี้ไม่ใช่ว่าแห้งแล้วทิ้งเลยมันจะกรอบนะ
มันจะเหนียวมันจะทน ยิ่งดี
ใช่คุณลุงประดิษฐ์อ่ำแก้วอายุหกสิบแปดปี
ชาวบ้านในหมู่บ้านศรีพัฒนาเป็นอีกหนึ่งคนค่ะ
ที่ใช้เวลาว่างจากการทำนามาสารหมวกแล้วก็ซุ้มประตูจากใบมะพร้าว
เพื่อเป็นการสร้างรายได้เสริมจุนเจือครอบครัว
ลุงเล่าให้ฟังบอกว่ามีประสบการณ์ด้านนี้มาเป็นสิบสิบปีแล้ว
ปัจจุบันเนี่ยนะคะในพื้นที่จังหวัดชายนาฏก็เหลือเพียงลุงนี่แหละ
ที่ยังสารใบมะพร้าวให้เป็นงานฝีมือต่าง
โดยเฉพาะการสารหมวกซึ่งเขาบอกว่าการสารหมวก
ใช้เวลานานนะสามสิบนาทีต่อใบหนึ่งคุณแล้วก็ขายเพียงใบละห้าสิบบาท
ส่วนการสารซุ้มประตูจากใบมะพร้าวจะใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
ขายราคาหนึ่งร้อยบาทซึ่งงานฝีมือจากใบมะพร้าว
ต้องอาศัยความอดทนและความชำนาญความเชี่ยวชาญมาก
กว่าจะเอาแบบมะพร้าวมาขัดสารกันได้โอ้โห
ต้องเป็นงานฝีมือแล้วก็มีความอดทนนะ
ใช้เวลาอยู่พอสมควรแถมขายในราคาที่ถูกด้วยนะ
กนะหมวกใบละห้าสิบบาทซุ้มประตูอย่างนี้
ใครจะเอาไปตกแต่งอะไรอย่างนี้ก็สามารถมาซื้อไปได้
ขายอันละหนึ่งร้อยบาทเก็บไว้ใช้ได้เป็นปีนะ
ไม่ใช่ว่าบางคนบอกว่ามันเป็นใบไม้เดี๋ยวมันก็แห้งกรอบ
แต่ว่าอันนี้คือแข็งแรงทนทานใช้งานได้จริง
ได้มาสักใบช่วงต้นปีใช้ยาวไปจนถึงช่วงสิ้นปีใหม่นี้ได้เลย
ถูกต้องเนี่ยก็ให้เป็นของขวัญปีใหม่ได้เหมือนกันใช่แล้ว